ไทยรัฐนะครับที่ถ่ายแล้วสดมาทุกวันเสาร์
วันนี้สงครามเข่าระหว่างลูกนิมิตรนะครับ

พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับ

ก็ถือว่าเป็นมวยเข่าอาชีพจากลบบุรีครับเจอกับนักมวยรุ่นน้องจากนครศรีธรรมราช
ก็คือพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่ ฟอร์มสดนะครับชนะมาสองไฟต์ติด
ก็ขึ้นมาทาบรัศมีรุ่นพี่ เจอทดสอบของแข็งครับ
ฝ่ายแดงเป็นลูกนิมิตนะครับ ยกหนึ่งยกสองนี่เล่นอาวุธยาวไปก่อน
พอมาช่วงยกสามเนี่ยพลอยวิทยาเดินกดดันนะครับ
เกาะติดวงในแล้วก็อาศัยเข่าวงในแบบหายใจรดต้นคอ
ก็เป็นว่าคู่นี้ออกลูกสูสีมากกว่านะครับยกห้าในต่างคนเหมือนต่างจะคุมเกม
ก็มีการเล่นอาวุธยาวกันหนักไปแต่สุดท้ายเนี่ย
เป็นว่าจบ ครบห้ายกนะครับกรรมการทั้งสามท่านนั้นให้ลูกนิมิตนั้นเฉือนชนะไปแบบไม่เอกฉันท์
สองต่อหนึ่งเสียงครับ กลับมาได้อีกครั้งนะครับ
ส่วนคู่รองไฟล์แตกหักผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะระหว่างไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
เจอกับกล้องนครบานสกิจรุ่งโรจน์มวยคู่นี้เคยเจอมาสองครั้งครั้งแรก
กล้องนครบาลชนะคะแนนนะครับส่วนครั้งที่สองไข่หวานเล็กนั้นล้างตาได้ชนะน็อกยกสามที่ไทยรัฐครับ
แล้วเกมวันนี้กล้องนครบานวางแผน ต่อยหมัดสู้เลยครับ
ดูแล้ว จะ เล่นอาวุธใกล้ๆนะครับเนี่ยครับสับกันใหญ่เลยครับ แต่ละอย่างนี่แต่ละเม็ดแต่ละ ดอก มันหนัก
แล้วมายกสองเนี่ยไข่วันเล็กก็หมัดหนักคมกว่านะครับต่อยทางก้องนครบาลนับแปดครับ
จากนั้นเดินไปเตะลำตัวจนก้องนครบาล สารภาพไปเลยครับ
บอกผมรักคุณพอเถอะครับทำให้ไข่วันเล็กนั้นย้ำแค้นชนะน็อกยกที่สองไปได้ครับ
ผลในคู่อื่นเด่นชุมพรมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงสู้ความเก่าไม่ได้ครับ
เสียสถิติชนะติดต่อกันสี่ไฟล์แพ้คะแนนยอดขุนพลวอยืนยงและคู่สอง
เปเป้เล็กต่อหลักสองชนะน็อกยกสองสแตมทองปอเพชรไข่แก้วครับ